รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
นะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับหนึ่งชั่วโมงกับความเชื่อในรายการมูไนท์ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
คุณแน่ใจหรือเปล่าว่าคุณเกิดมาเนี่ยคุณไม่ไปชิงใครเข้ามาเกิด

อื่นที่เขาจะมาเกิดเนี่ยคุณเชื่อเรื่องพวกนี้ไหม
คือคุณกำลังจะบอกว่าคนเราจะเกิดขึ้นมาได้เนี่ย
ต้องวิญญาณเก่าต้องเข้าไปสู่ท้องคุณพ่อคุณแม่

ถูกแขกรับเชิญของเราในวันนี้
เขาเป็นคนที่บอกว่าเวลาที่จะเล่าเรื่องอะไรนะ
คนจะหาว่าเขาบ้าแม่ของเขาเนี่ยยังบอกว่าเขาบ้าเลย

คือชีวิตของเธอเนี่ยนะครับไปผัวพันกับผู้หญิงคนหนึ่ง
เธอเคยนอนแล้วตื่นขึ้นมาเห็นว่า
มีผู้หญิงคนยืนอยู่ปลายเท้า

เฮ้ย ตัวกูนี่ว่า
ไปถามแม่แม่หนูมีแฝดไหม
หนูมีแม่เคยทำแท้งไหม
แม่ตอบว่าหยุดฟุ้งซ่านแล้วไปนอน
นี่ไงผู้หญิงคนนี้นะครับ
แฝงอยู่ในตัวเธอวนเวียนอยู่ในชีวิตนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นแฟนเป็นเจ้านายหรือแม้กระทั่งคนอื่น
เห็นอีกร่างหนึ่งของเธอเสมอด้วย

คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อว่าไปชิงเขามาเกิด
เขาจะเกิดดันไปแย่งเขามาเกิด
วิญญาณนั้นก็เลยอยู่ติดตัวเขาตลอดเวลาเลยครับพี่หนุ่มฮะ

ครับขอเชิญผู้มาร่วมเปิดประสบการณ์ชิงคนอื่นเข้ามาเกิดหรือมูครั้งนี้

ฮะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ถามถึงผมเลยตอนแรกผมก็ถามเขาเหมือนกัน
คือเรื่องราวในลี้ลับในชีวิตของคุณตี้เนี่ยนะฮะ
เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่คุณพ่อเนี่ยเสียชีวิตไป

คือพ่อเสียด้วยอุบัติเหตุรถชนใช่ไหมคะ
ก็คือขาที่เนอะอืม

แล้วคราวนี้หลังจากนั้นคนก็จะเห็นพ่อในซอยอะค่ะ
จะเห็นท่านมานั่งแล้วนั่งแบบก้มหน้าแล้วก็ร้องไห้
เอาเสื้อพาดบ่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมาก็เริ่มเห็นตลอด
ทีนี้ขออนุญาตเล่ารายละเอียดหรือเหตุการณ์ของคุณพ่อก่อน

ก็คือท่านนะคะเดินไปซื้อของกลางคืนใช่ไหมคะ
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ค่ะขับเร็วมากชน

หน้าถนนหน้าซอยค่ะพี่มด.

ก็คือหลังจากนั้นก็มีคนเห็นใช่ไหมเรื่อย
แล้วพอเราเริ่มโตมาเรื่อยอย่างนี้ค่ะ
เราก็เห็น เห็น หลายอย่างเห็นผีเห็นอะไรอย่างนี้ค่ะ

ประมาณตอนสามสิบสามใช่ไหมคะประมาณตอนหกขวบก็ประมาณยี่สิบเจ็ด ปี ยี่สิบเจ็ด ปี
มีคนเห็นพ่ออย่างนั้นนานแค่ไหน

ประมาณตอนที่อายุประมาณสิบขวบก็ไม่เห็นละ

พี่หนุ่มถ้าสมมุติแบบว่าวันที่คุณพ่อเสียชีวิตไป
แล้วมีคนบอกเห็นคุณพ่อเห็นคุณพ่อความรู้สึกของเราเป็นลูกเป็นยังไง

แต่ว่าจะมีเสียงมอเตอร์ไซค์วันพระอะค่ะ
เสียงมอเตอร์ไซค์พ่อจะบิด

บ้านจะไปสองชั้นอย่างนี้ใช่ ไหม ใช่ค่ะ แล้วจอด เก็บไว้ไงคะมอเตอร์ไซค์ อื ม ฮะฮะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่ตัวเองได้รับเอฟเฟกต์โดยตรงความ
ปกติในชีวิตของคุณเนี่ยเริ่มเกิดขึ้นแล้ว คุณจะ นอนละเมอถึงขั้นเดินลงจากบ้านเนี่ย ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกัน ใช่ค่ะ
ทุกคืน ไปไหน ทุกคืนค่ะ ไม่ทราบเหมือนกัน
แม่ต้องมาขวางประตูไว้เลยค่ะ แม่ต้องมานอนขวางไว้เพื่อไม่ให้เราลงไปเพราะมันทุกคืนจริงๆเปิด

ตูบ้าน ไม่ทราบค่ะ แล้วถ้าได้ลงไปเนี่ยจะเดินไปที่ไหน เห็นบอกว่าจะเดินไปที่บ่อน้ำที่ขุดไว้ กลางวันนะคะเดินไปที่บ่อน้ำเลยตอนที่ละเมอ

คิดดูว่าละเมอขนาดหนักขนาดไหน
คุณคิดถึงการเอาเชือกผูกบ้างไหม

แม่จะผูกไว้เพื่อไม่ให้เราเดินไปไหน
เราเราจะได้รู้ว่าเราไปไหนค่ะ
จากพ่อเสียใช่ไหมคะ หกขวบกว่าจนถึงประมาณสิบห้าได้ค่ะ หกขวบโตเป็นสาวแล้วก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ ทุกคืน ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ นี่ไงนะฮะ

เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่ว่าละเมอเนี่ย

คุณไปหยิ่งอะไรใส่เขา ไม่ได้เราไม่ได้หยิ่งเราก็เป็นคนร่าเริงของเราปกตินี่แหละค่ะ
เออแต่ว่าตอนมสามเขาจะต้องเรียนเกษตรใช่ไหมคะ
ทุกกลุ่มจะต้องมีแปลงผัก แล้วเพื่อน ไปรดน้ำผักที่โรงเรียนค่ะ อืมอืม
แล้วเห็นเราอะยืนรดน้ำผักอยู่อีกมุมนึงเขาเรียกยังไงก็ไม่ยอมไม่ยอมหัน
เออ คือเรียกคุณแต่คุณไม่หัน เออแล้วยังไงอีก ค่ะ ใช่ค่ะไม่หัน
ก็แล้วก็มีอีกบ้างที่แบบ ไป ทำรายงานที่ที่หอสมุดแห่งชาติ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนไปทำรายงานกันแต่เราอยู่บ้านนั่งดูการ์ตูนเลย
ค่ะไม่ได้ไปเขาก็เห็นเราอะเดินขึ้นบันไดชั้นสองจากไปชั้นสอง
เดินตามด้วยใกล้ใกล้นี่แหละไปถึงหายเรียกก็ไม่หัน แล้วนั่นใช่ตัวคุณไหม
ไม่ใช่ค่ะเพราะหนูอยู่บ้าน ตี้อยู่บ้านตี้ไม่ได้ไปไหน อ้าว เดี๋ยวนะ
สรุปว่าไอ้ที่เพื่อนเห็นคนอื่นเห็นแล้วเรียกแล้วไม่ยอมหันเนี่ย
ที่เขาบอกว่ายิงกันนะมึงยิงไนตี้เนี่ยสรุปไม่ใช่คุณ ไม่ใช่ค่ะ
แต่สุดท้ายคุณถึงได้มาบังอ้อว่าพวกคุณเองเนี่ยไปเห็นไอ้เจ้าร่างนั้นที่ว่าหน้าเหมือนคุณเองกับตาเลย
ใช่ค่ะ เหตุการณ์มันเป็นยังไงถึงไปเจอไอ้คนที่หน้าเหมือนคุณเนี่ย
ใช่ค่ะก็เราย้ายบ้านมาใช่ไหมคะตอนแรกอยู่บ้านอีกหลังนึง
แล้วคราวนี้ย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่ มันจะมีสองห้องมีห้องแม่กับห้องเตี้ย
ตี้ก็นอนปกตินอนตะแคงหลับหลับปกติรู้สึกตัวตื่นตอนดึกแล้วอะค่ะ
อืมเราเห็นคนยืนอยู่ตรงข้างข้างเตียงเราเราก็มองไล่สายตาขึ้นไป
เอากูนี่หว่า ใช่ค่ะ เอากูนี่หว่า ตัวเราเอง ใช่หน้าเหมือนกันแต่ใส่ชุดคนละชุดนะคะ
ตี้จะใส่ชุดวอร์มใช่ไหมคะนอนแต่เขาใส่ชุดเหมือนกางเกงแพร่สีชมพู
แล้วเสื้ออีกตัวนึงที่ตี้มีอะค่ะชุดนี้ตี้ก็มีแต่ตี้แบบแต่ไม่ใช่เราไง
เรานอนก็เลยที่เคยคิดว่ากูตายหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเอ้าถ้าเราตายเราก็ต้องมองคนนอนสิ
ไอ้เรานอนแต่มองคนยืนไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วติ๊กก็มองเป็นนานมากค่ะ
ครึ่งชั่วโมงเกือบครึ่งชั่วโมงได้เลย เขาเป็นใครอะ ตอนนั้นตี้ไม่ทราบ
พอคุณเห็นคุณคิดว่ากูตายหรือเปล่า เออคุณคิดว่าคุณตายแล้ววิญญาณออกจากร่างไปยืนอยู่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ติ๊กก็พอที่จ้องเขาผ่านไปมาเราไม่ไหวแล้วค่ะเรากลัวมาก แล้วยังไงอะ
เราก็เลยเอาผ้ามาคุมโปรงเราอย่างเงี้ยค่ะ สักครู่ผ้าโดนกระชากลงจากที่นอนเลย
ผ้าห่มผืนใหญ่ๆค่ะกระชาก ลงจากที่นอนตีไม่ไหวแล้วกระโดดไปเปิดไฟแล้วก็ไปที่ห้องแม่ ไปเคาะถามแม่เลยแม่หนูมีแฝดไหม เออ เออ
แม่หนูมีฝาแฝดไหม แม่บอกว่า ไม่มี ใช่หนูถามแม่ ไม่มี ถ้ามีแม่ก็ต้องรู้สิเพราะแม่เขาคลอดหนูแม่ก็ท้องหนูแท้งแม่ก็ไม่เคยแท้งนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็พอแม่บอกไม่มีเราก็งั้นใครเราก็เล่าให้แม่ฟังว่าเราเจอแบบนี้แบบนี้แบบนี้หนึ่งสองสามสี่แม่บอกบ้า
แม่บอกว่าแต่ที่แน่คืนนั้นน่ะตอนที่เจอเจ้าผู้หญิงคนที่ว่าหน้าเหมือนคุณมายืนอยู่ปลายเตียงเนี่ย ได้ยินเสียงนกแสกดังแควกแควกแควก ค่ะ
เสียงไก่นะ ไม่ใช่ค่ะประมาณตีสองตีสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาตอนนั้นนะคะ เออเออ อืม แล้วไอ้คนที่เห็นเป็นผีหรือคน น่าจะผี

เอาละผ่านชั้นมัธยมผ่านปฐมมาแล้ว

แฟนคุณก็ฝันเห็นผู้หญิงคนนี้

ทั้งที่คุณไม่เคยเล่าให้แฟนคุณเลย

อยู่คนละที่กันอยู่คนละจังหวัดกันเลย
เขาฝันค่ะอยู่คืนนึงเขาฝันว่า

กันข้าง กันแล้วตี้ก็ลุกขึ้นมา อือฮึ

ใช่หนูไม่ใช่แฟนพี่นะแฟนพี่อยู่นู่น
ชี้ไปที่แบบเหมือนบ่อน้ำสระน้ำใหญ่อะค่ะ

เหมือนงมขึ้นมาเป็นร่างเตี้ยจมน้ำตาย
เป็นศพอะค่ะที่อยู่ในมือเขาคือเป็นศพ

จนกระทั่งอายุยี่สิบสามเข้ายี่สิบสี่

แล้วก็ขับมาจอดติดไฟแดงอยู่ค่ะ

แล้วก็ก้มเก็บมอเตอร์ไซค์บิดเองเลยค่ะ

มือคุณอาจจะไปแบบว่าไปอย่างนี้หรือเปล่า

หมุนตีรังกาอย่างนี้ค่ะแล้วก็หล่นลงไปแต่รถก็ไม่เป็นไรเราก็ตั้งสติได้ก็เลยหยิบรถขับรถนะคะแล้วก็ขับไปแอบอยู่แบบตรงซอกหนึ่งที่ใกล้ๆร้านค้าอย่างเงี้ยค่ะ

คนนะคะขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาเป็นพี่ผู้ชาย เขาเอาซีดีมาให้แล้วเขาก็บอกว่าพี่อะหยิบเนี่ยพี่หยิบมาให้นะ ว่า

พี่เห็นมาสองคนอ๋อหนูมาคนเดียวค่ะพี่

พี่เห็นจริงมาสองคนอะไรอย่างนี้ค่ะ

เขาขับรถไปแต่เราก็กลัวเลยค่ะ

ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าไอ้ผีคนที่เหมือนเราอะ

หลังจากเกิดอุบัติเหตุคุณบอกไม่ไหวแล้วว่ะ
ไม่ไหวจริงจะต้องหาคำตอบให้ได้ว่า
ผู้หญิงคนที่เหมือนเรานั้นเขาคือใคร

ตี้ก็คือความที่มันซวยใช่ไหมคะพูดง่ายเลย
ก็เลยไปทำบุญไปถวายสังขทานเนี่ยค่ะ
ให้พี่ที่แบบรู้จักกันที่ทำงานด้วยกันนะคะ

พอไปถึงเราก็ทำพิธีถวายสังกฐานใช่ไหมคะ

เขาจะเอาถึงตายนะมึงรู้ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย

ก็คนที่มึงชิงเขามาเกิดไงเขาบอก
พระก็บอกว่าเนี่ยเขาจะมาเกิดแล้วมึงมาชิงเขามาเกิด
ชิงยังไงความหมายมันเป็นยังไงคือ
ประมาณว่าเขาจะต้องได้เกิดใช่ไหมคะเขาจะต้องเหมือนมาเกิดกับคนนี้
ผู้หญิงคนนี้เตี้ยเหมือนแซงเขามายังไงไม่รู้ม้ามืดยังไงไม่รู้แย่งเขามาเกิด

ปรากฏคุณมาปุ๊บเบียด เข้าไปเขาก็เข้าไปก็ติดเข้าไม่ได้อย่างเงี้ย ใช่

อยู่ดีสิบกว่าปีกว่าจะได้คำตอบนี้

เพราะว่าถ้า เพราะว่าแบบ

ช่วย มึงได้ เลยชินบัญชร คาถาอะไรชินบัญชร
ทุกวันค่ะ ยายายให้ส แม่ให้สวด

สวดนี่ตายไปนานแล้วงั้นเหรอ ใช่ค่ะตายถึงตายเลยค่ะตอนนั้น โอ้โห เขาบอ

กลับมาเห็นผีด้วยตาเนื้อของคุณเลย

เขาไม่มีหัวค่ะ เฮ้ย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก
เป็นไปได้ไหมว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าคนที่เขาแฝงอยู่กับตัวคุณเนี่ย

แต่สิ่งสำคัญคือคนรอบตัวคุณเนี่ย
เห็นคนที่อยู่กับคุณเนี่ยมาตลอด

เขาบอกเจ้านายคุณเห็นเลยว่า
ทุกวันจะมีคนตามมาด้วย
ประมาณว่าวันนั้นนะคะเราต้องเราเป็นเซลล์ใช่ไหมคะ

ทีมในรถนะคะจะมีประมาณเจ็ดคนที่นั่งไป

ก็เลยให้พี่ตัวเล็กอะค่ะเขานั่งทับ
ตี้ไว้ตี้ก็นั่งข้างล่าง

ทุกคนก็ลงไปห้องน้ำหมดตี้กับพี่เปิ้ลไม่ลงอยู่บนรถ
แล้วคราวนี้เราก็สังเกตว่าทำไมคนอื่นขึ้นรถหมดแล้ว
ทำไมพี่ผู้จัดการพี่เจ้านายค่ะไม่ขึ้นรถสักทีเหมือนเขารออะไรอยู่

ไอ้ตี้มันไปไหนวะมันไปเข้าห้องน้ำนานจัง
ใช่ทุกคนบอกว่านี่ไงตี้ไม่ได้ไปไหนอยู่บนรถตลอดเฮ้ยอย่ามาโกหก
เขาว่าแบบทุกคนอำแกแกคิดว่าทุกคนในรถอำแก ไม่ได้อำพี่เออ
มันลงไปเข้าห้องน้ำมันยังโบกมือให้พี่เลย

กลัวกันทั้งรถเลยค่ะวันนั้น
แล้ววิญญาณตนนี้เขาทำให้ชีวิตคุณย่ำแย่ไหม

ก็คือคิดว่าคิดว่านะคะว่าเขาทำให้แย่ก็คือว่า
เราไม่ตายตั้งแต่ตอนนั้นใช่ไหมคะ

สมมุติหาเงินได้เยอะค่ะพี่มด

ต้องเอาเงินไปใช้อะไรอย่างนี้ตลอดเลยค่ะ
เหมือนเราเราไปอยู่ตรงไหนเราหาเงินได้อย่างนี้ค่ะ

คือคุณกำลังจะบอกว่าทุกครั้งที่คุณหาเงินมาหรือซื้ออะไรมา

ใช่ค่ะ กลับมาอยู่โคราช
เวลาดวงตกเนี่ยเป็นช่วงที่คนจะเห็นผีได้ง่ายสุด
คราวนี้เห็นผีผีที่คุณเห็นคือผี
ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเขาจะเรียกว่าผีโพง

คือแบบว่าอย่างนี้เราท้องใช่ไหมคะท้องใหญ่
แล้ววันนั้นน้าไปเขาพาน้าไปหาหมอกันหมดบ้าน
แล้วเราอยู่กับแม่สองคนนะคะ
แม่ก็ยืนล้างจานอยู่แล้วก็ยืนอยู่ข้างแม่
แต่มันอยู่ตรงมุมคนละมุมกับแม่อย่างนี้
ค่ะ ตี้ก็หันหน้าออกไปนอกบ้าน
มันเป็นลูกไฟดวงใหญ่ใหญ่มันเป็นลูกไฟแดงเลยค่ะ
แล้วเหมือนพระอาทิตย์มีไฟลุก รอบๆ วาบขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เออเออเออเออเออ อุ้ย
ดวงใหญ่มากติ๊กกรี๊ดแบบ ตกใจมาก
มาแล้วแบบแม่ก็เป็นอะไรไปเลยแม่หนูเห็นหนูเห็นหนูเห็นลูกไฟไฟ

แม่บอกว่าเขาเหมือนแบบเขาจะมาเอาเด็กในท้องอะไรอย่างนี้ค่ะ

เป็นลูกไฟแบบใหญ่เป็นเหมือนพระอาทิตย์เลยค่ะ

คนท้องเนี่ยแหละจะเห็นผีโพงได้ง่าย
ค่ะก็จะเห็นผีเห็นอะไรไม่ดีอย่างนี้ค่ะ

มาเอาเด็กแต่ ว่าในฝันของคุณก็เหมือนกัน ใช่

ผีโผล่มานั่งจ้องหน้าคุณอย่างนี้เลยเหรอ?

ใช่ค่ะ ก็คือในเราฝัน ยังไงฮะ
ใช่ไหมคะบ้านเราก็จะเป็นแบบเป็นพื้นที่ที่มีแบบว่า บ้านสองสามหลังอะไร
เงี้ยค่ะแล้ว พี่ป้าน้าอาญาติญาติเขาจะนั่งดูทีวีดูหนังอะไรอย่าง นี้กันอยู่เรานอนเราเรา ท้องเรานอนหลับค่ะในฝัน เราหลับแล้วในฝันนะคะเออหลับอืม
ประตูรั้วน่ะปิดแล้วมันมีลูกไฟลอย

แล้วก็มาหยุดอยู่ตรงประตูบ้านตรงข้างรั้วบ้านแล้ว

แก่แบบหน้าตาแบบย่นแบบน่ากลัวเหมือนแม่มดอะไรอย่างนี้ค่ะ
กลัวมากมากเลยแล้วก็จ้องแต่ความรู้สึกในฝันนะคะมัน
จ้องเข้ามาที่ท้องเราใช่เหมือนจ้องที่ท้องความรู้สึก
คือแบบจะเอาจะเอาเด็กอะค่ะ ฉันจะเอาเด็กอะไรอย่างเงี้ย
คราวนี้ติ๊กก็ตกใจตื่นตอนตื่นมาค่ะทุกอย่างเหมือนเดิม
หมดเลยก็คือพี่ป้าน้าอานั่งดูทีวี นั่งอยู่เหมือนในฝันเราเลย
ในฝันเลยเพียงแค่ไม่มีอย่างนั้น ใครนั่งอยู่จุดไหนก็จะเห็น
อยู่ตรงจุดนั้นหมดใช่ค่ะ แม้กระทั่งช็อตหนังอะค่ะ ก็ยังเป็นช็อตเดียวกัน
เสียงมันเหมือนเหมือนทุกอย่างเลยค่ะแต่ว่าไม่มีลูกไฟ
ไม่มีคนแก่คนนั้น ตรงรั้วบ้าน ค่ะ อืมอืม กระทั่งลูกคลอด
ขออนุญาตนะฮะลูกก็ไม่แข็งแรง แน่นอนคุณเป็นแม่เนี่ย
ทุกข์ใจมาก แต่ปรากฏว่าคนที่จะมาให้กำลังใจคุณ
ทำให้คุณมีจิตใจที่จะพร้อมจะเป็นแม่คนก็คือวิญญาณ
วิญญาณสองวิญญาณที่มาให้กำลังใจคุณคือ พ่อกับย่าค่ะ
พ่อแท้ของเราที่เสียไปตอนหกขวบอะค่ะ ที่เขาบอกว่าเจอตลอดเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ย่าที่เสียไปแล้ว แสดงว่าวิญญาณยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด
ใช่ค่ะ ก็คือฝันอีกแล้วค่ะ เขามาให้กำลังใจยังไง
เพราะเด็กแบบ ใช่ค่ะแล้วเราก็อยู่ห้องพักฟื้นปกติ ไม่แข็งแรง
เป็นห้องรวมในฝันนะคะทุกอย่างจะแบบคนนี้ให้นมลูก
คนนี้ลูกร้องอะไรอย่างนี้ค่ะในฝันสถานเหตุการณ์มันเป็นแบบนั้น
แต่พ่อกับย่าเดินเข้ามาหาเราแล้วรูปหัวเราอืม
แล้วบอกว่าเดี๋ยวแสงสว่างก็เข้ามานะลูกอืม
บอกอย่างนี้ค่ะแล้วพ่อก็ลูบหัวแล้วแล้วก็หายไปเป็นหายไปนะคะ
แล้วก็บอกว่าเราก็ตื่นเนอะน้ำตาเราไหลเหมือนในฝันเลยค่ะ
แล้วก็เหมือนเดิมสถานการณ์เหมือนเดิมเหตุการณ์
คนนี้ลูกร้องคนนี้ให้นมลูกเหมือนเดิมเหมือนกับที่ในฝันค่ะ
ตอนนั้นที่ลูกไม่ค่อยสบายหรือไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ย
คุณคิดว่าเกี่ยวข้องกับเจ้าผีโพงตัวนี้ไหมที่มานั่งจ้องหน้าคุณอยู่นั้น
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่ว่าคิดคิดว่าน่าจะเป็นอีกอีกคนนึงมากกว่า

ทุกวันนี้เนี่ย ผู้หญิงคนนั้นยังอยู่คุณไหม
ทุกวันนี้ที่คนเห็นครั้งสุดท้ายใช่ไหมคะก็คือแม่เห็น

ก็คือตอนลูกคลอดนี่แหละค่ะเรากลับมาอยู่บ้านได้สามวัน

ที่นอนที่บ้านจะมีสองที่นอนใช่ไหมคะแล้วมันมองเห็นกันได้
แม่นอนที่นอนหนึ่งเรากับลูกกับแฟนนอนอีกที่นอนหนึ่ง
คราวนี้แม่เห็นเราค่ะเห็นตี้เดินลุกขึ้นไปแล้วไปเปิดประตูบ้าน
แล้วก็ออกเหมือนออกไปเข้าห้องน้ำข้างนอกอะไรอย่างนี้ค่ะ

มองลงไปที่หลานเอ้าหลานก็อยู่เราก็นอนกอดลูกอยู่แล้ว

เห็นกับตาเลยแกก็ตกใจกลัวแกก็กลัวไปเป็นอะไรอย่างเงี้ย

คือตอนนั้นที่คุณเคยบอกแม่ครั้งแรกแม่บอกคุณเป็นบ้า

โอ้โหแสดงว่าตั้งแต่เป็นแม่กันมาตั้งแต่เธอเกิดเรียนจบ

แม่มาเชื่อตอนมีรูปเพราะแม่เพิ่งเคยเห็นเองจะ

เขาก็เลยเชื่อเลยว่าแบบแต่ เขาเปิดประตูออกไปค่ะเหมือนเขาไปแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดอีกอย่างหนึ่งแม่ก็คิดอย่างนั้นนะคะ

เขาได้มาบอกลาอะไรคุณก่อนไปไหม

ไม่มีแต่วันนี้เนี่ยก็ไม่ได้เจอแล้ว

เพราะแค่คุณยังอาจจะยังไม่เห็นหรือใครไม่เห็นก็ได้

กลับมาเห็นผีด้วยตาเนื้อคนเลย
เริ่มต้นคุณไปเห็นเพื่อนของคุณเองนั้น จมน้ำตาย

แล้ววัดที่เขาเอาศพเพื่อนมาอยู่ใกล้โรงเรียนใช่ไหมคะ
แล้วก็ไปดูแล้วก็เห็นศพเพื่อนนอนอยู่ที่จะรอรถน้ำศพอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่ามันเป็นซีดแบบไม่บวมไม่อะไร

คราวนี้ปุ๊บหน้าปากซอยมันจะมีดงกล้วยอยู่อะค่ะ
จังหวัดอะไรนี่ ที่โคราช โคราชค่ะ
มีดงกล้วยแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะปัจจุบัน

สวยแต่เหมือนเขาผิวเขาสว่างสว่างหน่อยนะคะเพราะว่า

แต่ว่าเขาจะสว่างสว่างเขาก็เดินหายเข้าไปในดงกล้วยเลยค่ะ

เป็นชุดธรรมดาแบบสีเขียวแต่เรารู้ว่าสีเขียว
เป็นชุดสีเขียวอะค่ะทั้งชุดเลย

แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับศพเพื่อนคุณที่
จมน้ำตายแล้วคุณไม่เห็นแล้วคุณถึงไม่เห็นผี
ไม่รู้หรือว่าเป็นเพราะเราเห็นคนตายหรือเปล่า

เหรออืมแต่นอกเหนือจากนั้นเห็นบอกว่า

ก็คือที่โรงเรียนจะมีเข้าค่ายใช่ไหมคะ

ดึกแล้วค่ะประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มอะไรอย่างเงี้ย
ก็พาเขาไปไหว้สารที่หน้าโรงเรียนนะคะ
ก็เดินเราก็เดินผ่านตึกหนึ่งของโรงเรียนใช่ไหมคะ

แล้ววัดป่านี่จะเหมือนเฮียนนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
คราวนี้เพื่อนก็กลัวกันนะคะ
ก็เลยเราก็เลยต้องพาไปเราเดินผ่านตึกหนึ่ง
เราก็มองขึ้นไปเราเห็นคนนั่งห้อยขาแบบแกว่งแกว่งขาอยู่อย่างนี้ค่ะ
เราก็เลยมองขึ้นไปอีกเขาไม่มีหัวค่ะ

ไม่ใช่ค่ะหัวมีผมด้วยมีหนวดเฟิร์มด้วยค่ะ

ผู้ชายใส่กางเกงสีแดงนั่งแกว่งขาอยู่ที่ป้ายชื่อโรงเรียนนะคะ
วัยรุ่นทุกคนจะต้องชอบไปบ้านผีสิงกันเหลือเกิน

อย่างพวกคุณเองก็เคยไปเจอของดีในการทัวร์บ้านผีสิงมาแล้ว
ไปค่ะไปไม่ว่าจะเป็นพวกโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โรงแรมล้างประชาจีนบ้านมอน
เขาจะฮิตกันบ้านมอนสมัยที่เป็นวัยรุ่น โคราชอะค่ะ อยู่ที่ไหนบ้านมอน
ป่าช้าจีน ที่เรื่องเล่าที่เขาว่าเฮียนักเฮียนหนาเป็นยังไง

ก็เคยมีถึงขนาดแบบว่า คนมานั่งอยู่ริมริมอย่างเงี้ยค่ะ

เห็นเพราะว่ารถจะผ่านไปได้แล้วจะมองเห็น

เราไปถ้าเราตั้งใจไปไม่เห็นพี่มด
แต่ที่แน่นะฮะคุณก็ไปเจอผีหลอกอีกครั้งหนึ่ง

ก็คือเอาตอนแรกที่ติ๊กเข้าไปอยู่เลยใช่ไหมคะ

ก็เรากำลังจะนอนแล้วก็จัดของไปค่ะ

เราก็ไม่ยุ่งแล้วจะนอนง่วงนอน

ก็เห็นผู้หญิงอะค่ะมายืนตรงกระจกแล้วปิดไฟใช่ไหมคะ

เป็นร่างคนเลยค่ะไม่ใช่เป็นเงาดำนะคะ

แต่เป็นผมยาวรู้เลยลักษณะเขาเป็นยังไงอย่างนี้ค่ะ

แต่มีครั้งหนึ่งน้องชายมาขอนอนด้วย

น้องบอกว่าเดี๋ยวจะไปรับนะตอนหกทุ่ม

น้องชายบอกทุกห้องมีหมดเขาบอกนะคะ
เพราะว่าเพื่อนอยู่อีกห้องนึงเพื่อนก็มี

ก็คือกลางคืนก็จะมานั่งเหมือนกินข้าวค่ะ
ก้องแกล้งก้องแกล้งก้องแกล้งอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนก็ด่า

คือไม่กลัว ไม่กลัว ไม่กลัวกันไปแล้ว

แล้วก็จะมีวันพระวันพระอย่างเงี้ย
ตี้จะไม่ค่อยอยู่จะไม่อยู่หอจะไม่นอนหอค่ะ

ต้องขี่มอไซค์ไปนั่งอยู่ร้านเกมยันเช้าอะค่ะ

วันคืนสิบสามสิงหาค่ะอยู่ไม่ได้

หันหน้าไปทางเดียวกันก็คือไปทางตึก

เป็นเหมือนสารเจ้ามีสารเจ้าอยู่ข้างหน้าแล้วข้างหลังก็เป็นโล่งค่ะ
ที่จอดรถโล่งใช่ค่ะมีศาลเจ้าอยู่ข้างหน้า ก็คือสร้างเป็นศาลเจ้าไปเลย
ชีวิตของคุณนี่เจอเรื่องแปลกๆเยอะเหลือเกิน
แต่เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่คุณจำได้ขึ้นใจคือคาถาชินบัญชรตั้งแต่เด็กแล้วคุณสวดได้

ที่แคล้วคลาดทุกอย่างมาคุณยายสอนแต่ที่คุณท่องคาถาชินบัญชรได้
เล่าตั้งแต่ต้นรายการแล้วที่บอกน้าโดนของหนักมาก

คือน้าเขาไปเปิดร้านตัดเสื้อค่ะแล้วคราวนี้อยู่ๆก็โดนของมีคนทำของใส่จนแบบแบบสติเลยค่ะสติหลุดแบบต้องไปอยู่โรงพยาบาลประมาณสองปีเลยค่ะ

แล้วคราวนี้พอ พอเราก็สงสัยว่าน้าเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่หายท้องท้องเหมือนคนท้องอะพี่มดคนท้อง ใหญ่แบบนี้เลยเหมือน คนท้องเก้าเดือนค่ะเออเออ เอออืม
แต่เจาะดูไม่มีอะไรเลยมีแต่ลมใช่พยาบาลท่านหนึ่งก็เลยบอกว่าไม่ได้แล้วไม่ได้เป็นเกี่ยวกับอย่างนี้หรอกน่าจะน่าจะเป็นเกี่ยวกับทางศัยศาสตร์นะลองไปดูสิอะไรอย่างนี้

พระก็ให้กินน้ำมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราทำพิธีอะไรอย่างเงี้เออน้าไปเข้าห้องน้ำเป็นไงฮะโทษนะคะถ่ายออกมาเป็นปลาท้องโกแบบเปื่อยถ่ายมาเป็นปลาท้องโกใช่ค่ะน้าไปกินปลาท้องโกะแล้วมันไม่ย่อยหรือเปล่าใช่แต่ว่าปลาท้องโกะนั้นน่ะกินประมาณสองปีที่แล้วนะคะโดนของนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนะไปกินปาท่องโก๋นั้นมาสองปีก่อน ก็คือตอนที่เขาไปเปิดร้านนะคะมีคนนึงเขาเอาปาท่องโก๋มาให้ แล้วเขา บอกว่ากรอบนอกนุ่มในนะแล้วคืนนั้นเลยค่ะพอน้ากินเข้าไปได้ยินเสียงคางคกเสียงหมาร้องระงมทั่วทั่วร้านนะเขานอนที่ร้านไงคะ แล้วก็เลยเริ่มอาการตั้งแต่วันนั้นมาเลยค่ะที่ว่า ใช่ค่ะ เออ เออเออเออ สองปีที่เป็นมา อยู่ดีถ่ายมา
ปาท่องโก๋ เปื่อย ใช่แล้ว ใช่แล้วน้าก็ดีขึ้น แล้วรู้ไหมทุกวันนี้ใครเป็นคนทำของใส่ มันมากับของกินไงเธอ ใครเป็นคนทำของใส่ ๆเออเออเออ เออรู้ค่ะเขาเปิดร้านตัดเสื้ออยู่ใกล้ๆกันเ ป็ นญาติกันด้วยค่ะ เขาเหมือนอันนี้ไม่ทราบอาจจะเป็นเพราะว่ากลัวแย่งลูกค้าอะไรอย่างงี้มั้งคะ แล้วคราวนี้มันเคยมีแบบว่าคนโดนเยอะอะค่ะหลายคนแม้กระทั่งญาติเขาเองเขาก็โดน เอ อ อ้าวแล้วทำทำไมอะ อืมอืม อืม ยังไม่จบเท่านั้นนะคุณผู้ดำ ชีวิตของเขาเนี่ยนะฮะเจอผีมาก็แล้วเจอคนที่เรียกว่าเขาไปชิงมาเกิด ฮะ
มาก็แล้ว แต่ว่าล่าสุดจู่ๆเขาบอกว่ามีเรื่องราวของเทพ
องค์หนึ่ง มาหาคุณเลย ท่านคือใครครับ ค่ะ พระแม่อุมาเทวีค่ะ มาทำไมครับ คือตี้ยังไม่รู้จักปกติอะไม่ค่อยไม่ใช่เป็นสายนี้ใช่ไหมคะ
เราไม่รู้จักเทพใครชื่ออะไรบ้างเราไม่รู้

ฝันว่ามีผู้หญิงสวยมากลำแบบลำแบบแขกอะค่ะ
ใส่ชุดแบบสาหลีสวยแล้วก็มีออร่าแบบร่างเขามีแสงสว่างสวยมากสวยมากพี่หนุ่มขนลุก
มาแล้วก็บอกว่าเราคือพระแม่อุมานะ
เราอะจะให้เธอเป็นตัวแทนเราให้เป็นร่างทรง ตัวแทนที่จะช่วยเหลือคนนะคะ อืม
หนูปฏิเสธเลยค่ะไม่เป็น ไม่เอาค่ะหนูไม่เป็นร่างทรงหนูบอกอย่างนี้
หนูไม่เป็นหนูกลัวหนูไม่เป็นหนูบอกอย่างนี้
ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรท่านก็บอกว่า ก็ท่านก็ไปค่ะท่านก็ไม่ได้มีอะไรมากท่านก็บอกแค่นี้
แต่สวยมากติ๊กก็เลยไปหาหลังจากนั้นก็เลยไปหาข้อมูลว่าเทพองค์นี้คืออะไร
มาเป็นใคร ใช่ก็เลยไปรู้ว่าอ๋อเป็นพระมเหสีของพระศิวะเป็นแม่ของพระพิคเนตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยเราก็เลยรู้มาแล้วก็สนใจมาตั้งแต่นั้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนับถือ
เป็นทำผมแบบมวยแล้วก็เป็นชุดสาหลี
ครั้งแรกที่มาค่ะใส่ชุดสีเขียวแต่ครั้งที่สองที่มาใส่ชุดสีแดง

ก็บอกว่าเมื่อไหร่จะพร้อม เมื่อไหร่จะจะเป็นร่างทรงให้จะเป็นไหม
ตี้ก็ปฏิเสธไม่เป็นค่ะตี้บอกไม่เป็น
ค่ะก็คือไปเราก็เครียดใช่ไหมคะพอเราฝันอย่างเงี้ยเราเครียดมาก
ก็เลยไปแบบเพื่อนสงสัยว่าเป็นอะไรทำไมหน้าดำคำเครียดช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นอะไรหรือเปล่าก็เลยปรึกษาเพื่อนเล่าให้ฟัง
เชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่เธอนะอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปหาองค์เฮ่งเจีย

ใช่ค่ะเป็นองค์เฮ่งเจียที่แบบพี่คนนี้เขาเป็นร่างทรงของเฮ่งเจีย

ที่ในโคราชนั่นแหละค่ะแต่เป็น อยู่อีกที่นึง
แกบอกว่าแกจะตายเหมือนชีวิตแกแย่มาก
จะต้องแบบพูดง่ายชีวิตจะต้องตายถึงคาดอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วองค์เฮ่งเจียน่ะท่านช่วยไว้แต่ต้องเป็นตัวแทนนะ

คราวนี้ตอนที่พี่คนนั้นเขาทรงใช่ไหมทรงเป็นองค์เฮ่งเจียค่ะ
องค์เฮงเจียบอกว่าเนี่ยพระแม่อุมาน่ะมาจะลงจะลงเรานะ

ท่านบอกท่านเลยบอกว่าให้ไปทำบุญนะคะทำบุญเยอะ
สวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันใส่ชุดขาวค่ะ

นั่งสมาธิทีไรเพื่อนมาเต็มผีมาเยอะ

คือเราเราเคยนั่งสมาธิแล้วถึงสมาธิใช่ไหมคะเวลาเรานั่งอะค่ะ

เวลานั่งทีไรค่ะจะมีเสียงเรียกมั่งตี้ตี้

หรือมานั่งร้องไห้ตรงระเบียงอย่างนี้ค่ะ

ทุกครั้งที่เรานั่งสมาธิเลยไม่นั่งเลย

คำว่า ชิงเขามาเกิด ค่ะ

เคยคิดจะค้นหาความเป็นจริงไหม?
ว่าแบบเออตกลงคนนั้นยังอยู่ไหมหรือหายไปไหน
อยากรู้ไหมว่าเขาเป็นใครกันแน่เคย

คืออยากรู้ไหมตอนนี้ไม่อยากรู้แล้วค่ะ

ให้เขาไปตามทางของเขาอย่ามายุ่งเกี่ยวกันดีกว่า
คุณมีทางแก้หรือมีเคยแก้หรือไหม?

ก็มีใส่บาทไปถวายสังฆทานอย่างนี้ให้เขาเรื่อยค่ะ

ทำไมไม่เรียกตั้งชื่อตั้งอะไรเขาอะ ไม่

คุณผู้ชมครับจริงแล้วนี่ก็ต้องบอกนะครับว่า

ขอบคุณที่มาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้นะฮะขอบพระคุณมากๆฮะ ขอบคุณครับ มูไนท์พาคุณผู้ชมเดินทางมาที่วัดเทพมนเทียนที่ที่หล่อหลอมอารยธรรมของชาวฮินดู
พระแม่ลักษมีจะประทานยศถาบรรดาศักดิ์ทรัพย์สินเงินทองเกียรติยศชื่อเสียงธุรกิจต่างๆเนี่ยมีการบูชาแม่ลักษมีและเอาบัญชีวาง
ขอให้มันเพิ่มพูน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

พาคุณผู้ชมเดินทางมาที่วัดเทพมนเทียนที่
ที่หล่อหลอมอารยธรรมของชาวฮินดู

ด้วยความเชื่อและความศรัทธาในเทพเจ้า
ทำให้ชาวฮินดูและชาวไทยพุทธหลั่งไหลกันมาสักการะอย่างไม่ขาดสาย
ซึ่งวันนี้รายการมูไนท์ได้รับเกียรติจากคุณกัมมเลศ
จะนำว่าอย่างถูกวิธีตามแบบฉบับของชาวฮินดูโดยแท้เลยครับ
ขณะที่ฉันยืนอยู่หน้าเทวรูปของพระแม่ลักษมีและองค์พระนารายณ์
ซึ่งเราจะเห็นว่าสวยงามมากทำจากหินอ่อน
และเทวรูปทุกองค์ของเราในวัดเทพมนเทียนก็ทำมาจากหินอ่อน
ซึ่งมาจากเมืองชัยปุระประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นเมืองแห่งอุตสาหกรรมในการสร้างเทวรูป
พระแม่ลักษมีเนี่ยในครั้งที่เทวดาเนี่ยไม่มีพลัง
พระนารายณ์ก็ได้ให้ข้อคิดเห็นว่าน่าจะทำการกวนเกษียรสมุทร
ซึ่งในครั้งนั้นก็จะมีสิ่งมีค่าเนี่ยออกมาถึง สิบสี่ อย่าง ซึ่งเราเรียกว่า สิบสี่ รัตนะ
แต่ปรากฏว่าสิ่งแรกที่ออกมากลายเป็น ยาพิษ
ซึ่งครั้งนั้นพระศิวะก็ได้โปรด ได้กลืนยาพิษนั้นช่วยไม่ให้โรคมันแย่ลง
พระแม่ลักษมีเนี่ยได้ปรากฏขึ้นมาในอันดับที่แปด
พอถึงตอนที่พระแม่ลักษมีปรากฏขึ้นมาเนี่ยเกิดความสว่างไสวไปหมดเลย
เป็นคืนที่พระจันทร์จะสวยที่สุดในปี แล้วก็ถือว่าจะมีน้ำอมฤตเนี่ยออกมาจากพระจันทร์
วันศุกร์คือวันของพระแม่ลักษมี

เพราะว่าพระแม่ลักษมีจะชอบสีสดใส
เราจะไม่ถวายอะไรที่เป็นสีขาว

คือโดยทั่วไปทุกวัน

เพราะว่าพระแม่ลักษมีจะประทานยศถาบรรดาศักดิ์
ทรัพย์สินเงินทองเกียรติยศชื่อเสียง
เมื่อเรามีเงินทองตรงนี้เนี่ย

ความเป็นสิริมงคลที่เราจะช่วยในเรื่องธรรมะ
ช่วยวัด ช่วยคนที่เดือดร้อน
บ้านไหนที่มีเงินเข้ามาเยอะๆ
แต่ในบ้านมีแต่เรื่องความเดือดร้อน
มีแต่ความไม่เป็นสิริมงคล

ไม่สบายหรือว่ากับโรงพยาบาล

ทราบเลยค่ะว่าบ้านนั้นเนี่ยไม่ขาดธรรมะ
บ้านนั้นคือการที่สามีไม่ให้เกียรติภรรยา
ในบ้านนั้นเนี่ยก็จะมีความ ไม่เป็นระเบียบ

เพราะเรื่องของพระแม่ลักษมีจะต้องมาคู่กับเรื่องของความสะอาด
แล้วก็มีความรักในระหว่างพี่น้อง

บ้านนั้นก็จะมีแม่ลักษมีเข้ามา
ในกรณีที่พระแม่ลักษมีคู่กับพระพิฆเนศเนี่ย
จะเป็นวันสำคัญที่สุดในหนึ่งปี
คือวันดีปาวลีหรือดีวาลี

คืนนั้นจะเป็นคืนแรมสิบห้าค่ำ
และคืนแรมนั้นคือคืนของพระแม่ลักษมี

และเราจะเชื่อว่าคืนนั้นพระแม่ลักษมีเนี่ย
จะไปตามทุกบ้านที่มีการบูชา
เพราะฉะนั้นพระแม่ลักษมีจะได้รับการบูชาในทุกวงการ
โดยเฉพาะเนี่ยวันดีปาวลี
ตามพวกร้านธุรกิจต่างๆ
ก็จะเชิญไปบูชาที่ตามโรงงาน

แล้วเขาก็จะเอาบัญชีมา
แล้วก็ตั้งไว้และมีการบูชาบัญชี
มีการบูชาแม่ลักษมีและเอาบัญชีวางขอให้มันเพิ่มพูน
การถวายของไหว้แด่พระแม่ลักษมีนั้น
ควรถวายของที่ทำมาจากนม

อีกอย่างที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ

ซึ่งเคล็ดลับสำคัญอยู่ที่คาถาในการบูชา
ที่คุณกำมะเลศแอบเผยให้รายการมูไนท์ฟัง

ทุกขั้นตอนตั้งแต่ต้นเนี่ยเราอาจจะใช้ บทคาถานี้ตลอดก็ได้ เช่น
ओम ह्रीं महालक्ष्म्यै नमः। ओम ह्रीं महा।
ओम ह्रीं महालक्ष्म्यै नमः।
ทุกขั้นตอนเราก็ทำไปแล้วเราก็พูดอันนี้ไปด้วย

แล้วก็จบลงด้วยอารตี
ที่วัดเทพมนเทียนแห่งนี้
ยังมีเทพอีกหลายองค์ว่ากันว่า
มีความศักดิ์สิทธิ์ขออะไรก็สมดังปรารถนา
แม้กระทั่งตัวคุณกำมะเลศก็เคยรอดตายอย่างปาฏิหาริย์จากการท่องคาถาหนุมานมาแล้ว
ส่วนตัวเนี่ยรักองค์หนุมานมากที่สุด
जय हनुमान गोसाई, कृपा करो गुरुदेव की नाई।
คือมีครั้งหนึ่งที่กำลังอาบน้ำอยู่ ก็ไม่ทราบว่าฝักบัวเนี่ยมันรั่ว
มันไฟช็อตแรงที่ฟาดอะไปกับ ไปกับกำแพงแล้วก็ตกนอนไปบนพื้น
ตัวก็สั่นทั้งตัวเลย ในความรู้สึกตรงนั้นเลยเนี่ย
บทอันนี้ขึ้นมา เสียงเนี่ยตะโกนสุดเสียงเลยว่า
พูดแล้วก็ยังขนลุกว่าไอ้ส่วนที่มันติดอยู่กับมือเนี่ยมันกระเด็นออกไปแบบสุดแรง
แล้วตัวเราก็ค่อยๆช้าๆค่อยๆผ่อนไอ้ไฟที่มันอยู่ในตัวค่อยๆ
ก็ยอมรับว่าขอให้เรารักเทพองค์ไหนก็ได้ แต่รักจริงๆ
ภาวนาจริงๆ สวดจริงๆ สิ่งที่มันเป็นมหัศจรรย์เกิดขึ้นแน่นอน
เพราะตัวดิฉันรักหนุมานก็จะเกิดอัศจรรย์กับหนุมานไม่ใช่ครั้งเดียวหลายครั้ง
และที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เด็ดเลยนั่นก็คือเคล็ดลับการบูชาองค์ศิวลึง
หากใครที่อยากมีความรู้และสติปัญญาดีต้องมาไหว้และปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้แล้วจะได้สมดังใจ
สิ่งที่อยู่ตรงหน้าดิฉันที่เป็นรูปเหมือนโดมเหมือนอะไรเนี่ย เราเรียกว่าเป็นจักรวาล
ส่วนข้างล่างเนี่ยเราเรียกว่าเป็นปัตตภีพระศิวะเนี่ยเป็นตัวแทนแล้วก็พระแม่ปารวตีเนี่ยเป็นตัวแทนของจักรวาลแล้วก็ปัตตภีทั้งหมด
เราเชื่อว่าชีวลิงเป็นที่ที่จะทำให้เรากระจ่างในความลับทั้งหมดที่มีอยู่ในโลก
พระพระศิวะเนี่ยเป็นเทพแห่งความรู้ แห่งปัญญา ในเมื่อเรารู้จักพระองค์ในรูปนี้แล้ว
เราก็น่าจะรู้วิธีที่ว่าเราจะทำให้พระองค์พอพระทัยแล้วก็บูชาพระองค์ได้อย่างไร
เริ่มต้นดิฉันจะขอให้เห็นรูปของ ใบมะตูม
ใบมะตูมเนี่ยมีความสำคัญในแง่ที่ว่าหมายถึงตรีศูล
อันที่สองหมายถึงสามตาของพระองค์ คือสุริยะ จันทระ และอัคนี
แล้วก็ยังเป็นความเย็นของใบมะตูมที่ว่าเมื่อพระองค์เนี่ยได้สัมผัส แล้วมันจะทำให้พระองค์เนี่ยเย็น
การที่เราบูชาเนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยจากการที่เราใช้น้ำ
น้ำเนี่ยเราจะถวายสี่ครั้ง
ครั้งที่หนึ่งที่เราถวายเนี่ยเราจะถวายเพื่อว่าล้างพระบาท
จริงๆถ้าหากว่าท่านไม่รู้คาถาอะไรเลยเนี่ยท่านใช้คาถาเดียวคือ
โอมนะมะชิวาย เป็นคาถาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระศิวะ
คือใครไม่รู้อะไรเลยก็ใช้คาถานี้อย่างเดียวก็พอ
ओम नमः शिवाय।
ขั้นที่สองนะคะเราจะถวายนม
การถวายนมเนี่ยเหมือนว่าเราถวายอาหาร
ทุกหยดของน้ำนมที่ไหลไปแล้วขอให้ทั้งจักรวาลนี้อยู่เย็นเป็นสุข

ॐ नमः शिवाय।
หลังจากเราถวายน้ำนมแล้ว เราก็จะถวายน้ำนะคะให้สะอาด
ॐ नमः शिवाय।
เสร็จแล้วเราก็เหมือนกับแต่งองค์ฉลององค์
ของที่แน่นอนก็คือจันหอมนะคะ

คำว่าโอมนะคะ ข้างบน
ใช้ข้าวสารนะคะ ถวายพระองค์
ข้าวสารในศาสนาฮินดูเราถือว่าเหมือนเงินทองทรัพย์สิน
หลังจากนั้นเราจะถวายใบมะตูม
शिवाय। ॐ नमः शिवाय।
ส่วนนี้เนี่ยเป็นนาคราช ใช่ไหมคะ
ซึ่งจะอยู่กับพระองค์ถ้าเห็นพระศิวะแล้วไม่มี
งูก็เป็นเรื่องแปลกใช่ไหมคะ ต้องอยู่กับพระองค์ตลอด
ทำเช่นเดียวกันนะคะ เป็นเครื่องประดับของพระองค์
สุดท้ายในการบูชาใดๆจะจบด้วยอารตี
คำว่าอารตีนี่แปลว่าสิ่งที่เป็นมงคลกลับมาหาเรา
มันเป็นบทสรรเสริญด้วย เป็นการขอขมาด้วย
สิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยถ้ามันมีข้อผิดพลาดอะไร
ก็ขอให้สมบูรณ์ด้วยอารตีอันนี้
ตรงข้ามกับองค์ชิวเล็งเราจะเห็นโคนนทิ
โคนนทินี่เป็นโคที่เป็นพาหนะของพระศิวะ ซึ่งโคนนทิได้ขอไว้ว่า
ไม่ว่าชีวลิงอยู่ที่ไหน ขอให้พระองค์อยู่ตรงข้ามกับชีวลิง
โดยที่พระองค์จะไม่ขอกระพริบตา แม้แต่นาทีเดียวก็ไม่อยากให้พลาดพระองค์จากสายตา
เราถือว่าโคนนทิเนี่ยเป็น messenger ของพระศิวะ
คือทุกเรื่องที่จะไปถึงพระองค์เนี่ยให้ผ่านโคนนทิ
ขอให้เรามีพลัง ขอให้เราหายจากโรคภัยไข้เจ็บ
ขอพระองค์จงประทานให้เราด้วยนะ นะคะ แล้วก็กราบ
ท่านผู้ชมครับเรื่องราวที่เรานำเสนอทั้งหมดในค่ำคืนนี้

เอาละครับนั่นคือเรื่องราวที่นำเสนอในค่ำคืนนี้ทั้งหมดนะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับอยู่ที่ใจของคุณเลยนะครับ

คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดี